เป็นการเจอกัน ของสองทีมหัวตารางนะครับในศึกโตโยต้าไทยลีกหนึ่ง
กองหลังทีมชาติไทยนาทีที่ สิบห้า จากนั้นครับปราสาทสายฟ้าหนี สองศูนย์ จากสุประชัยใจเด็ดครับ
ครึ่งหลังครับนาทีหกสิบห้าปกรณ์เปรมพัก ยิงครับให้ท่าเรือไล่ขึ้นมาหนึ่งต่อสามแต่ก็ไม่ทันแล้วครับ
จบเกมเป็นบุรีรำที่เอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ต่อไป
อีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่ที่กระแสฟุตบอลที่ภาคใต้นี่บูมเลยครับเพราะว่ามีทีมใหญ่มาเยือน
นารายยูไนเต็ดทีมเดียวจากทีสามที่หลุดเข้ามาถึงรอบแปดทีมเปิดบ้านต้อนรับเชียงรายยูไนเต็ดครับจากลีกสูงสุด
เกมนี้แฟนบอลเจ้าถิ่นเข้าไปเชียร์คึกคักเลยครับที่สนามอบจนราธิวาสเต็มความจุประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ
แต่ว่านารานั้นแน่นอนเรื่องของสภาพความพร้อมนะครับแล้วก็ประสบการณ์เป็นรองทางเชียงรายครับต้านทานความแข็งแกร่งไม่ได้
แพ้ไปครับแพ้ไปศูนย์ต่อห้าก็จบเส้นทางเพียงแค่รอบนี้แต่ก็ถือว่ามาได้ไกลสุดๆแล้วล่ะครับ
ผลอีกสองคู่ราชบุรีเอาชนะชลบุรีไปหนึ่งต่อศูนย์และศรีสะเกษเอาชนะขอนแก่น เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อสามนี่คือเรื่องราวของฟุตบอลทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็ในบ้านเรานะครับ